ท่านผู้ชมครับมีสองแม่ลูกนะครับที่มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
แถวหนองแคร์สระบุรีคนที่เป็นแม่เนี่ยมากับลูกสาวตัวนิดเดียวนะ
บอกว่าต้องกระโดดลงจากรถสามีหนีตายมา ถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกาย
อยากให้ช่วยหน่อย พาเธอไปส่งโรงพักก็ได้นะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ผมไปส่งสถานีตำรวจนะ เอางั้นเปิดรถขึ้นมา มันเรื่องอะไรแฟนผมผัวเหรอ มามาขึ้นมาขึ้นมา มันผัวเมียกันเหรอ มันจะชนรถเราหรือ
ล่าเธอ เขามีปืนไหม มีมีดไหม ไม่มีอะ ไม่เขามี เขาตีหนูหนูไม่อยากไปเขาตีหนูตลอดเลย ขึ้นรถ ไปขึ้นรถ ไปเลยพี่ กลัวเปล่าพี่ทำไมเขากลัว เขากลัวนะ ไปเลยไปเลย
ถ่ายวีดีโอยัง

พี่ผมว่าเรียกตำรวจดีไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น เขาตบหนูเตะหนู
เนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ก็ร้องนะฮะเด็กผู้หญิงคนนี้
ตัวแม่เด็กก็ยังไงก็ไม่ยอมไปกับผู้ชายเสื้อสีส้มคนนั้นที่
เขาพยายามจะมาตามให้ไปกลับไปขึ้นรถเขานะฮะพลเมืองดีคันนี้ก็บอกว่า
โอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวยังไงโทรแจ้งตำรวจก่อนดีกว่าค่ะคือฝ่ายหญิงสาวเนี่ย
แม่ของเด็กแล้วก็ลูกสาวนี่เขายืนยันว่ายังไงเขาก็ไม่ไปกับผู้ชายคนนั้นนะครับ
เป็นสามีที่ทำร้ายแล้วก็ทุบตีเขาพลเมืองดีก็เลยบอกเดี๋ยวพาไปส่งตำรวจก็แล้วกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะฮะของคืนที่ผ่านมานะครับ
ถนนในพื้นที่อำเภอหนองแค จังหวัด สระบุรีนะครับ พลเมืองดีที่ไปช่วยสองแม่ลูกเนี่ยมันจะชนรถเราหรือเปล่าเธอ
เอาคลิปนี้มาลงเพื่อตามหาญาติของสองแม่ลูกคู่นี้
พร้อมกับระบุว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง
ขับรถผ่านไปหรือว่าลงไปช่วยเหลือเขาดี ตอนนั้นอยู่ในรถกันสามคนนะครับ
กล้าจอดรถเพื่อจะช่วยเหลือเพราะสงสารเด็ก
ถ้าใครพอรู้จักญาติของ แม่ลูกคู่นี้เนี่ยยังไงติดต่อตำรวจที่สพนแคร์ได้เลย
แม่ของเด็กเนี่ยบอกต้องการกลับบ้านที่อุดรธานี นี่นะฮะ
มีคลิปอีกคลิปหนึ่งพลเมืองดีบันทึกเอาไว้นะครับ
ตอนที่พาสองแม่ลูกขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ นี่นั่งบนรถแล้วนะฮะ
เพื่อพาไปส่งที่สพนแคร์ คือทีแรกตอนที่ผู้ชายเสื้อส้มตามมาที่รถอะ
เขาก็ยังถามผู้หญิงคนนี้อยู่นะ คนนั้นเขามีปืนหรือเปล่าเขามีมีดหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้ที่มากับลูกบอกเขาไม่มีปืนแต่เขามีมีด
นี่แล้วก็นี่ฮะพาขึ้นรถมาแล้วไปส่งสพนแคร์นะครับ
นี่ก็ถามเด็กว่ากลัวไหมใช่พ่อไหมคือถามว่าใช่พ่อไหมน้องบอกสายหัวนะบอกไม่ใช่
นี่ แม่ของเด็กบอกว่าเธอถูกผู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นแฟนของเธอนะครับ
ทุบตีจนทนไม่ไหว แล้วก็ลงไม้ลงมือด้วยนะครับก็เลยต้องหนีมานะฮะ
ก็ส่งที่สพนแคร์เรียบร้อยนะฮะคลิปสุดท้ายนี่จะเป็น
ช่วงที่ส่งถึงมือตำรวจนี่ไปถึงโรงพักแล้ว
ส่วนเรื่องที่อะไรนะคุณแม่เขาบอกโทรแล้วตำรวจไม่รับแจ้งอะไรเนี่ย
เผื่อพี่ตำรวจจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ
เผื่อบางทีประสานงานกันเข้าใจผิด
หรือยังไงหรือเกิดไม่ได้มาดูจริงอะไร
โอ้โหก็ถือว่าเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับพลเมืองดีที่ไปช่วยเหลือสองแม่ลูกนะครับ
คือว่าที่ร้อยตรีหญิงนัชยาเขาแก้วอายุสามสิบปีและว่าที่ร้อยตรีประสบลาบทองอินอายุสามสิบเอ็ดปี
ทั้งสองบอกเมื่อคืนนี้กำลังขับรถจะกลับบ้านเส้นก่อนถึงวัดกลุ่มหัก
จะเข้าสนามกีฬาหนองแคร์เห็นรถกระบะจอดอยู่ข้างทางชายหญิงคู่หนึ่งทะเลาะกันอยู่
มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กอยู่ด้วยนะฮะทันใดนั้นฝ่ายหญิงเนี่ย พอเห็นรถของของพลเมืองดีมาเนี่ย
มากระโดดขวางรถเลยนะฮะ เพื่อขอความช่วยเหลือบอกถูกแฟนทำร้าย
ทีแรกเขาบอกเขายังสองจิตสองใจอยู่กลัวจะเป็นมิจฉาชีพ
แต่เห็นผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงที่อยู่ด้วยเนี่ยเอาแต่ร้องไห้
ตัดสินใจว่าช่วยดีกว่าแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานตลอด
เพื่อตามหาญาติของแม่ลูกคู่นี้
แล้วตามหายาดของแม่ลูกคู่นี้แล้วตามหายาดของแม่ลูกคู่นี้

มือนกับว่าเดินวนเดินวน

เขาเขาผ่านมาพ่อหนูก็เลยเรียกให้เขาจอดพ่อก็
จอดหน่อยจอดหน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจนพ่อเดินลงไป
แล้วก็บอกให้เขาอะขวางขวาง

เพราะว่าถ้าไม่จอดขวาง
เขาอาจจะชนรถเราก็ได้
เราไม่รู้ว่าเขาเมาหรือเสพยาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง save ตัวเอง อ่าก็ต้องขอบคุณพี่
รถพ่วงด้วยนะไปขวางรถกระบะของชายเสื้อส้มเอาไว้

ทีวีมาได้นะฮะท่านผู้ชมครับ

พันตำรวจเอกสถิตสังประภัยผู้

เหตุการณ์ในครั้งนี้แม่ลูกถูกพ

จ้งความอะไรนะครับขอแค่นอนพักที่โรงพัก
แล้วช่วงเช้าเนี่ยปรากฏ
ว่าตำรวจไม่เจอแม่ลูกคู่นี้
แล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกัน ค่ะ

จะตามหาญาติให้เห็นพลเมืองดี
บอกเขาอยากกลับบ้านที่อุดรธานี

แล้วอืมอ่าเป็นห่วงเด็กเนี่ย